คุณผู้ชมครับแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของศาสตร์จีนด้วย
เราดูบรรยากาศของวันศาสตร์จีนกัน
ไปเริ่มต้นกันที่การาศิลป์นะครับ
ประชาชนก็ไหว้ทั้งเจ้าที่ไหว้ทั้งบรรพบรุษ
แล้วก็ไหว้สัมภเวษีกันอย่างคึกคักเลยนะครับ

อนุสวรีพระยาชัยสุนทรในเขตเทศบาลเมืองกรสิน

มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน
ต่างเดินทางมาศักระขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

มีทั้งเครื่องอาหารคาหวานผลไม้ต่าง
ส่วนบรรยากาศการซื้อของเส้นไหว้บรรพบุรุษ
ของชาวไทยเชื้อสายจีนที่ตลาดสดภาษีซุง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยนาธ
ซึ่งตลาดแห่งนี้นะคะเป็นตลาดขายของสด
ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชายนาฏ
เขาบอกว่าปีนี้ไม่คึกคักเท่ากับปีที่แล้ว
ยอดขายเนี่ยตกเกือบเท่าตัวเลยนะคะ
เราไปสำรวจร้านค้าขายเนื้อหมูค่ะ
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท
เนื้อไก่กิโลกรัมละเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าบาท
ราคาไม่มีการปรับตัวขึ้นตามเทศกาลนะคะ
แล้วก็นอกจากไก่สดก็ยังมีแบบต้มพร้อมนำไปไหว้ด้วย
ราคาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย บาทแล้วแต่ขนาดตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ
สำหรับยอดขายนั้นแม่ค้าเองก็บ่นนะคะ
บอกว่าเป็นแบบยอดขายปีนี้เนี่ยตกเหลือเกิน
ประชาชนมาซื้อเยอะก็จริงแต่ซื้อในปริมาณที่น้อยลง
อย่างบางครอบครัวเคยไหว้ห้าถึงหกที่
ก็ลดลงมาไหว้ตามกำลังทรัพย์เหลือ สองถึงสาม ที่เท่านั้นนะคะ
ส่วนดอกไม้และขนมไหว้นั้นขายดีค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องใช้คู่กับของเส้นไหว้
แต่ถ้าพูดถึงยอดขายก็ตกลงไปเท่าตัวเหมือนกัน
ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคือที่ชัยนาธ
โอ้โหคุณสุภานีฟังคุณสุภานีเล่าที่ชัยนาธแล้วนะ
พอมาเปรียบเทียบกับที่อื่นนี่บรรยากาศจริงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ

ที่ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ที่นี่เขาเป็นตลาดค้าส่งค้าปลีกรายใหญ่ของภาคตะวันออกเลยนะ
พอพูดแบบนี้คนก็ต้องคิดว่าโอ้โหทุกคนจะต้องแห่ไปที่นี่แล้วก็ไปจับจ่ายซื้อของไหว้กันเยอะแน่
ปรากฏว่าวันศาสตร์จีนปีนี้เนี่ยนะคะไม่ค่อยมีคนมาจับจ่ายใช้สอย ไม่ค่อยคึกคักเหมือนกับปีที่แล้วทั้งๆที่สินค้าอืม ครับ ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกันกับปีที่แล้วราคาปีนี้นะ
เราก็ไปถามแม่ค้าที่เขาขาย
ไก่ต้มเป็ดต้มแล้วก็หัวหมูไหว้
อย่างคุณสุภาเกล็ดแก้ว
น้อยกว่าปีที่แล้วก็เลยไม่ทำสินค้ามากนัก

จากที่เคยทำนะเมื่อก่อนนะ สองพัน กว่าตัวเนี่ยตอนนี้ปีนี้ก็ลดลงมาเท่าตัวเลยนะ

ส่วนราคาที่ขายอยู่หน้าร้านเอามาดูราคาที่นี่กันหน่อย
อย่างไก่ต้มนะคะตัวละ๑๖๐บาท
ถ้าเป็นเป็ดต้มเนี่ย สามร้อยห้าสิบถึง
อันนี้แล้วแต่ขนาดเป็ดตัวเล็กตัวใหญ่
ส่วนหัวหมูไหว้เนี่ยหัวละสามร้อยห้าสิบ
สำหรับหมูสามชั้นต้มชิ้นหนึ่ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท

ก็มีทั้งราคาเดิมแล้วก็บางสินค้าก็ราคาถูกกว่าเดิมอีกนะครับ
สำหรับผักสดทุกชนิดถูกกว่าปีที่แล้วครับ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาประสบปัญหาน้ำท่วม
ผักที่ใช้อย่างกวางตุ้งกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ
คณะกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
ชุนฉ่ายกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ
ส่วนต้นกระเทียมยังคงแพงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
โดยพ่อค้าขนมคุณกิติพิษอินทองบอกว่า
ขนมปุ๋ยไฟล์รับมาขายน้อยกว่าปีที่แล้ว
ทั้งที่ปีนี้ราคาถูกกว่าเดิม
ว่าประชาชนซื้อน้อยลงครับ
ปีที่แล้วขายกระทงใหญ่อันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
ปีนี้กระทงใหญ่อันละแค่๑๐๐บาทเอง
ส่วนขนมเทียนได้ทำเป็นแพ็คไว้ให้เลยนะฮะ
ละยี่สิบบาทเพื่อสะดวกกับลูกค้าครับ

ป้าคำนะครับเราก็ไปสำรวจตรวจสอบหลายร้านอยู่เหมือนกัน
ไปพูดคุยกับป้าคำป้าคำบอกว่า

แต่จะมีผลไม้ที่แพงที่สุดก็คือส้ม
ตกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ส่วนหมูสดและก็ไก่ราคาปกติ
เพราะว่าประชาชนจะมาซื้อของไหว้ที่ต้มแล้วส่วนใหญ่
ไม่ต้องไปต้มเองให้สิ้นเปลืองแก๊สนะครับ
ส่วนที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐที่บอกว่า
เส้นไหว้กลางน้ำศาสตร์จีนของคนเมืองเพชร
เพราะเมื่อวานก็มีประชาชนเขาไปลุยตลาดคุณ
ก็ไปที่ตลาดแถวถนนสรินทรรือชัยหรือถนน สิบแปด เมตรนะครับ
ชาวบ้านต้องลุยน้ำเข้าไปซื้อของในตลาดกันอย่างทุลักทุเล
โดยพอสมควรนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่า
ก็เป็นประเพณีทุกปีที่ต้องไหว้บรรพบุรุษ
ปีนี้ก็ยังคงมีการตั้งโต๊ะแต่ว่าอาจจะเป็นชุดเล็กหน่อยนะครับ